คนนี้หน่อยค่ะน้องคนนี้เนี่ยเขาสูญเสียเพื่อนรักแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหมันยากที่จะทำใจนะ
น้องลงมือจัดงานศพเองทุกขั้นตอนตั้งแต่เอาผ้าขาวห่อร่างเลยดูค่ะคุณผู้ชมนี่
เดี๋ยวคุณดูไล่ไปเรื่อยนะเห็นไหมเห็นโกรธไหมเห็นที่เขาเห็นที่เขาเผาไหมอันนี้เป็นเมนที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
นี่คือเพื่อนรักของเขาเหรอ ใช่ค่ะคลิปนี้เนี่ยคนกดหัวใจเป็นแสนๆเลยน้องผู้ชายคนนี้เขาเอาเพื่อนรักที่ตายแล้วเนี่ยไปเผาในเมนจำลอง
ซึ่งมันเป็นดินเหนียวนะแล้วสถานที่ก็คือที่วัดแล้วน่าเห็นขาวเมื่อกี้มีดอกไม้ตั้งเห็นไหมคะ
นี่คือโลงของเพื่อนรักค่ะคุณผู้ชม ซึ่งน้องอัดคลิปนะ แล้วน้องบอกว่าจะไม่ให้ดูศพของเพื่อนรักนะ
ศพห่ออยู่ในผ้าขาวบรรจุอยู่ในโรงกระดาษแบบนี้
ครับน้องเขาไม่เฉลยแล้วเพื่อนรักเขาเป็นใคร
เขาบอกเขาไม่ให้ดูแต่ว่าคนที่เข้าไปดูคลิปนี้จะรู้เพราะน้องเขาบอกว่าเพื่อนรักของเขาคือปลาทอง
เนี่ยเอาเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมเอากากมะพร้าวเอาไม้ใส่ลงไปในโรงศพก็จะเป็นเชื้อเพลิง
แล้วเดี๋ยวดูตอนเผานะน้องเขาก็ราดน้ำมันนี่เนี่ยตอนนี้เข้าไปแล้ว
แล้วก็จุดทูบมีการวางดอกไม้จันทร์ให้กับปลาทองด้วยค่ะ

ใช่อันนี้ตอนราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาเอาเดี๋ยวดูตอนนี้กันหน่อยละกันค่ะ
โอ้ยนี่เผาร่างของเพื่อนรักแล้วนะ
ฉันเข้าไปดูคอมเมนต์คุณคนก็เอ็นดูแหละเข้าใจมาแซวด้วย

แล้วบางคนก็บอกว่าเผาแล้วอะมาดูกล้างด้วยเอากล้างไปลอยอังคารด้วยนะ
ครับแล้วนี่เสียงน้องเขาเนอะตอนที่บรรยาย

ก็นี่แหละบางคนก็เอ็นดูนะบอกว่าเป็นสับปะเหลอน้อย
พอเราเข้าไปดูในติ๊กต๊อกของน้องเนี่ยนะคะ
นอกจากน้องเขาจะจัดงานศพให้กับปลาทองแล้วเนี่ย
น้องเขาตั้งเป็นโรงศพปลาทองแล้วก็มีดอกไม้วางบนโลงนี่นี่

เห็นไหมแล้วก็มีการเอาสายสินมาโยง
มีการจัดพิธีแห่เอาโรงศพปลาทองขึ้นรถแห่
แล้วก็เอาไปเผาคือเห็นขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดเลยคุณ

บังคับของน้องเขาโอ้ยน่ารักเนอะ

คือเป็นเพื่อนเหมือนอยู่ดูแลกันมานานนะเนาะ

เด็กเขาจะรักแล้วก็ผูกพันพอมันตายลงไปเนี่ยนะคะ
น้องเขาก็รู้นะว่ามันมีขั้นตอนมีกระบวนการยังไง
แล้วน้องเขาทำเหมือนคนทุกขั้นตอนเลย

คุณเคยรบคุณพ่อคุณแม่ขอเลี้ยงสัตว์อะไรไหม?

กระลอกเลี้ยงกระแตเลี้ยงหนูเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างนี้

นะครับก็มีคนในโลกโซเชียลยังไปขอเลขฝาโลงจากน้องเขาเลยนะฮะ